นะคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง

ใช่แล้วค่ะตอนนี้กลายเป็นคุณแม่มหัศจรรย์มือใหม่ไปซะแล้ว
ซึ่งสาวทาทาก็ได้ออกมาเปิดเผยพร้อมทั้งน้ำตาเลย
วินาทีแรกที่ได้เห็นหน้าทายาทตัวน้อยอย่างน้องเรค่ะ
ออกอาการเหอะหนักมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอมิตาทาทายัง
และสามีหมอฉัดอดุลศรีนพงศ์พิพิษ
หลังจากทั้งคู่ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรก
ด้วยวิธีผ่าคลอดเมื่อค่ำวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
พร้อมตั้งชื่อว่าน้องเรมีความหมายว่าแสงสว่าง
ล่าสุดทั้งสองก็ควงกันมาเผยความรู้สึก
หลังจากที่ลูกชายคนแรกลืมตาดูโลกว่าตื่นเต้นและดีใจมาก
โดยเฉพาะสาวทาทาที่ตื้นตันจนน้ำตาคลอ
หลังได้สัมผัสถึงความรู้สึกของคนเป็นแม่
ทำให้เจ้าตัวคิดถึงคุณแม่ที่จากไป
ซึ่งสาวทาทาก็เชื่อว่าลูกชายที่เกิดมา
เป็นสิ่งที่มาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ

ดีใจรู้สึกภูมิใจมากค่ะก็เป็นวันที่รอคอยของเราสองคน มีหลายความรู้สึก หลายความรู้สึกคือความรู้สึกดีใจตื้นตันตื่นเต้นกังวลด้วยนะครับว่าเขาออกมาจะ ครบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสุขภาพเขาจะแข็งแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ย กลัว

ความสุขมากแบบมันช่างอบอุ่นเหลือเกินมันเป็นคิดถึงคุณแม่
คิดถึงเขาคิดถึงว่าตอนเขาดูแลเรา
ไม่ใช่ตอนคลอดอย่างเดียวเลยนะตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วตั้งแต่ก่อนคลอด
นี่เห็นไหม เป็นคุณแม่ไง
เขาก็มาเติมเต็มชีวิตของเราสองคนมากเลย
คบกันมานานในฐานะของแฟนของคู่รัก
แต่พอเรามีตัวน้อยมาเนี่ยเราก็ต้องทำอะไรให้กับคนคนนี้มากขึ้น
เป็นคุณพ่อคุณแม่ต้องเสียสละอะไรมากขึ้น
โดยงานนี้คุณแม่เสียงดีก็ขอเบรกงานในวงการบันเทิงไว้ก่อน
เพราะอยากจะทุ่มเทเวลาให้กับการเลี้ยงดูลูกชายตัวน้อยอย่างเต็มที่
ส่วนแพลนทายาทคนต่อไปนั้นทั้งคู่ยืนยันว่ายังไม่ปิดอู่
แต่ขอเว้นระยะห่างไว้สักหนึ่งปีค่ะ